ข่าวดีๆแบบนี้เลยนำมาบอกต่อกันนะครับ
แล้วก็แน่นอนบอกต่อเพื่ออนุโมทนาบุญกับพิธีครั้งนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะว่าในโอกาสเปิดประชาคมอาเซียนคณะสงฆ์ไทยได้อันเชิญธรรมเจดี
ซึ่งเป็นพระไตบิดกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อายุกว่า สองพัน ปีนี้นะครับเวียนไปประดิษฐานใน สิบ ประเทศอาเซียน
ก็ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
เพื่อที่จะอัญเชิญเข้าสู่เมืองเว้เมืองมรดกโลกที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของเราฮะ
ธรรมเจดีหรือพระไตรปิฎกโบราณเก่าแก่ที่สุดในโลก
ที่มีอายุกว่า สองพัน ปี
ถูกอัญเชิญจากสถาบันอนุรักษ์สเคอเยนแห่งนอร์เวย์
ประดิษฐานให้ประชาชนในสิบประเทศอาเซียน
สักการะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในวโรกาสที่ทั้งสองพระองค์
ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา และ แปดสิบสี่ พรรษา
รวมถึงเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านพระพุทธศาสนา
ให้แน่นแฟนในหมู่ประชาคมอาเซียน
โดยเมืองเว้ประเทศเวียดนาม
นับเป็นประเทศที่เจ็ดที่ได้อัญเชิญพระธรรมเจดีย์
มาประกอบพิธีสวดสาธยายณวัดอภิสุญญตาราม
โดยมีพระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
กรรมการมหาเทรสมาคม
ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ

และนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีอัญเชิญธรรมเจดีย์ครั้งนี้

มอบหมายให้ ได้มา ทำ เรียกว่า อัญเชิญธรรมเจดีย์
คัมภีร์โบราณ สู่อาเซียน
ซึ่ง คัมภีร์มีความสำคัญ
ถือว่าเป็นเกียรติของประเทศไทย

แล้วก็ได้มาแปลจนกระทั่งเป็นเรื่องราว
เป็นหลักฐานสำคัญของพุทธศาสนา
ดังนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้
เราในนามคณะสงฆ์ไทยเนี่ย
ที่ครบรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ของสมเด็จพระนางเจ้าด้วย
ก็จะเป็นมติมหาเทศสมาคมออกมาว่า
ให้นำคัมภีร์สู่อาเซียน
โดยมอบหมายให้อาตมาเป็นผู้ดำเนินการเข้าสู่อาเซียน
ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้อัญเชิญพระธรรมเจดีย์มาประดิษฐาน
ร่วมกับงานเฉลิมฉลองครบรอบเมืองมรดกโลกเว
ที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนไว้เมื่อปี สองพัน
โดยมีนักท่องเที่ยวและชาวเวียดนามจำนวนมากมาร่วมงาน
และสักการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระธรรมวังโส รองเจ้าคณะจังหวัดเว้
เจ้าอาวาสวัดอภิสุญญตาราม
กล่าวด้วยความศรัทธาในพระรัตนัตรัย
และอยากจะเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทในประเทศเวียดนาม
การได้อัญเชิญพระไตรปิฎกที่มีอายุกว่า สองพัน ปีมาได้ในครั้งนี้
ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง
ที่จะมีส่วนช่วยให้นิกายเทราวาสในประเทศเวียดนาม
เจริญรุ่งเรืองเหมือนในอดีต
สำหรับประเทศต่อไปที่จะมีการอัญเชิญไปประดิษฐาน
คือประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
และจะมาสู่ประเทศไทยในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งตรงกับในช่วงวันวิสาขบูชา
ก่อนที่จะอัญเชิญกลับประเทศนอร์เวย์ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน